ส่วนที่จังหวัดชนบุรีนะคะเกิดเหตุคนร้าย
ใช้ปืนบุกเดี่ยวเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ในธนาคารกสิกรไทยนะคะ
ได้เงินไปสองแสนบาทนะแต่ว่าเขาถือว่ามีความชำนาญมาก
ใช้เวลาหลบหนี สามสิบ วินาทีเท่านั้นค่ะ

ขณะที่มีคนร้ายบุกเดี่ยวใช้ปืนจี้ชิงทรัพย์ธนาคารกสิกรไทย
สาขาไอเพลสแหลมชะบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ได้เงินไปทั้งหมดสองแสนบาทนะคะ

คนร้ายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้เองนะคะ
สำหรับการก่อเหตุทั้งหมดใช้เวลา สามสิบ วินาทีเท่านั้น
คุณผู้ชมค่ะนายรุ่งโรธวะรังศรี

คือเป็นเจ้าหน้าที่ในขณะที่มีคนร้ายเข้ามาเลยนะคะบอกว่า
จำใจต้องให้เงินคนร้ายไป

เอาชีวิตไว้ก่อนแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันปืนจริงปืนปลอมด้วย
แต่ปืนอะคล้ายปืนจริงมากแล้วผมก็เข้ามามาเสร็จ
ผมจะไม่ให้มันผมก็หยิบตังค์บอกเอาให้กูสองแสน
มันจะกระโดดข้ามมาแต่เงินมันมากกว่าสองแสน

มาจ่อจ่อหน้าอกพี่ตอนบังคับให้เข้ามาเอาตังค์

พลตำรวจตรีสมประสงค์เย็นท้วม
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ได้ลงพื้นที่ที่สพแหลมชะบังเลย
แล้วก็ติดตามประชุมความคืบหน้าของเรื่องนี้
ขณะนี้ก็ได้รวบรวมเจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด

เป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากประชาชน
และตอนนี้ตั้งรางวัลนำจับให้แก่ผู้ที่ให้เบาะแสแล้วนะคะ
แนวทางการสืบสวนแกะรอยจากภาพกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนี
แล้วก็กระจายกำลังลงพื้นที่ไปตามเส้นทางต่างรอบพื้นที่
และหาเบาะแสจากเสื้อคลุมสีดำ
ที่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ด้านหลังนะคะ
ซึ่งน่าจะเป็นอักษรโลโก้ของเสื้อยี่ห้อหนึ่งก็คือ ยี่ห้อนี้แหละนะคะ
รวมถึงทั้งรถจักรยานยนต์หมวกนิรภัย
และรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายรายนี้ด้วยค่ะ